คือเรามีความสุขนะครับแต่ชายแดนเราไม่มีความสุข
ร้อนระอุตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลยนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่คนไทยเองเนี่ยก็ต้องอบพยพ
เพราะว่าก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่ะ
ทหารเมียนมาเนี่ยนะคะได้เปิดยุทธการส่งเครื่องบินโจมตีทางอากาศ
เนี่ยค่ะถล่มหมู่บ้านชาวกะเหลี่ยงทำให้เกิดระเบิดดังถึงแม่สอดจังหวัดตาก
ชาวกะเหลี่ยงเนี่ยตอนนี้อบพยพหนีตายข้ามมายังฝั่งไทยจำนวนมากเลยค่ะ
นี่เป็นการสู้รบในพื้นที่แนวชายแดนไทยเมียนมาระหว่างทหารเมียนมานะคะ
ที่เขตเมียวดีฝั่งตรงข้ามบ้านดอนชัยริมเมยอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ซึ่งต้องบอกว่าครั้งนี้รุนแรงมากที่สุดในรอบสัปดาห์เลยนะคะ
เกิดขึ้นตอนช่วงห้าทุ่มถึงตีหนึ่งนะคะของวันนี้
เสียงเครื่องบินรบของกองเมียนมาไม่ทราบจำนวนค่ะ
บินวนในฝั่งเมียนมาเรียบแนวชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก

แล้วทิ้งระเบิดขนาดใหญ่หลายลูกเข้าถล่มในพื้นที่นะคะ
เสียงเนี่ยเสียงระเบิดดังไปทั่วแนวชายแดน
บ้านเรือนฝั่งไทยเองเนี่ยรับรู้ความสั่นสะเทือนเลย
ชาวบ้านคนไหนที่อยู่ตรงนั้นต้องอบพยพนะคะ
ไปอยู่กับบ้านญาติในตัวเมืองอำเภอแม่สอดชั่วคราว ครับ
เสียงระเบิดดังแบบนั้นนานกว่าสองชั่วโมงค่ะ
เนี่ยค่ะนี่เป็นสถานการณ์เมื่อช่วง

ทหารสองฝ่ายในเมียนมาก็เปิดฉากยิงปะทะอย่างดุเดือด
ทั้งปืนเล็กยาวและเครื่องยิงลูกระเบิดหลายขนาด
เสียงปืนเสียงระเบิดดังสนั่นชายแดนแม่สอด
ชาวเมียนมาอพยพหนีภัยข้ามมาที่แม่สอด
ตอนนี้เท่าที่ประเมินได้ทั้งหมดประมาณ สามพัน คนด้วยกันนะคะ

ปะทะกันอย่างดุเดือดเลยทีเดียวคุณผู้ชม
คนอบพยพเนี่ยนะคะ ตามรายงานแจ้งว่ามีทั้งเด็ก
มีทั้งคนชราสาวท้องแก่ใกล้คลอดอบพยพนับสิบคน
หนีภัยสงครามมาในรอบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ หนีเข้ามาในฝั่งไทยนะคะ อยู่ไม่ได้
นี่คือบรรยากาศของวันนี้นะคะที่ชายแดนไทยนะคะ

ทีมแพทย์สาธารณสุขอำเภอแม่สอด
ก็ต้องนำหญิงสาวท้องแก่สองคนวันนี้
ไปส่งโรงพยาบาลแม่สอดเป็นการเร่งด่วน
เพราะว่าสองคนนี้มีอาการเจ็บคันคลอด
แล้วเห็นว่าเจ้าหน้าที่ไทยเห็นไหมครับ
เข้ามาให้ความดูแลตามหลักมนุษยธรรม
ทันทีเลยนะฮะ แล้วก็ช่วยเหลือผู้อพยพ
แล้วก็ต้องเข้าตรึงกำลังในแนวตะเข็บชายแดน
แม่สอดตลอดทั้งแนวด้วยนะคะ
นี่ค่ะนี่คือผู้อบพยพเข้ามา

นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุจันทร์โอชาวันนี้
พูดถึงเรื่องนี้บอกว่าจะดูเรื่องหลักมนุษยธรรมอาเซียน
เพื่อให้ผู้แทนพิเศษสามารถเข้าไปช่วยเหลือดูแล
โดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยของผู้ลีภัยนะคะ

แล้วส่งผลกระทบกับประชาชนไทย
ถ้าหากว่าตกลงมาในฝั่งไทยก็ต้องเตือนให้เขาหยุด
ถ้าไม่หยุดเราก็ต้องทำตามกฎของเราค่ะ

ในจุดสำคัญสำคัญมันก็มีการสู้รบกันอยู่
รวมพาดพิงคนจำนวนหนึ่งได้รับผลกระทบตรงนี้นะ

ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ผมเตรียมไว้ตั้งก่อนยังไม่ดีเลย

วันนี้เมื่อเข้ามาแล้วเราก็ดูแลเรื่องอะไร

คือท่าทีล่าสุดของนายกรัฐมนตรีนะคะ
ขณะที่ชาวเมียนมาในพื้นที่ชายแดนที่ติดกับไทย

ตอนนี้ก็ออกมาเรียกร้องให้นานาชาติกดดันเมียนมานะคะ